คุณผู้ชมมาดูประเด็นเรื่องการใช้รถใช้ถนนกันหน่อยนะคะ
สำหรับใครที่ต้องเดินทางโดยรถโดยสารสาธารณะเนี่ย
คือบางทีมันก็ตุ้มต่อมเหมือนกันนะเพราะว่าเราเลือกไม่ได้ว่าเราจะเจอคนขับรถแบบไหน
ใช่ซึ่งต้องบอกว่าคนขับรถโดยสารสาธารณะคือต้องมีความรับผิดชอบสูงมากนะ
เพราะว่าชีวิตของคนตั้งหลายคนที่คุณต้องแบกรับไปตามถนนน่ะ แล้วคุณลองมาดูคนขับรถเมล์สาย สี่สิบ คน นี้กันหน่อยนะคะ ค่ะ
คือทนไม่ไหวถึงขั้นคนที่เขานั่งเนี่ยผู้โดยสารเนี่ยต้องหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
เป็นคลิปช่วงที่คนขับคนนี้พูดจาโวยวายไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
เหมือนลิ้นพันเหมือนจะเมาอะ แล้วด่าผู้โดยสารที่ไปตักเตือนเรื่องการขับรถหวาดเสียวชวัดเฉวียนปาดไปปาดมาจนเกือบจะชนเขา คือเมาแน่
เตือนให้ขับรถดีดีสิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรคุณผู้ชมไปดูคลิปพร้อมกันก่อนเลย
นะไปแจ้งกับสปกรนะ

เป็นยังไง คือผู้โดยสารคนที่ใส่เสื้อสีม่วงอะค่ะ
ไปเตือนคนขับรถเมคันนี้เพราะว่าเห็นว่าคนขับรถเมคันนี้ขับหวาดเสียวปาดไปปาดมา
พอไปเตือนปุ๊บคนขับรถเมย์พูดปั๊บอ้าวเมานี่ ทำไมยังไงคืออะไร
คือฟังเสียงก็รู้เลยว่าเมา ลักษณะคนปกติเขาไม่พูดจากับผู้โดยสารแบบนี้แน่
แล้วก็ไล่ผู้โดยสารเสื้อม่วงที่ไปเตือนอะให้ลง ลงไปเลยนี่คือถึงขั้นแบบ
ยกขาก้าวออกมาจากที่นั่งคนขับเลยนะคะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตีสองของวันที่หนึ่งมิถุนายน
รถเมคันนี้คือรถเมย์สายสี่สิบเส้นทางสายใต้เก่าลำสาลีค่ะ
คนที่โพสต์คลิปนี้ก็คือคนถ่ายนี่แหละเธอบอกว่าขึ้นรถคันนี้มาจากวัดธาตุทอง
โชเฟอร์เนี่ยนะขับรถด้วยความประมาทหวาดเสียวมาตลอดทางชวัดเฉวียนเหลือเกิน
ผู้ชายเสื้อสีม่วงที่เป็นผู้โดยสารเนี่ยเขาทนไม่ได้
เลยต้องเดินออกไปเตือนเพราะกังวลเรื่องความปลอดภัย
แต่ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะทั้งด่าหยาบคายจนเราต้องดูดเสียงไม่รู้กี่ครั้ง
ชี้หน้าผู้โดยสารไล่ให้ลงจากรถไปอีก
หลังจากที่ถ่ายคลิปไม่นานรถเมคันนี้ก็ไปเฉียวชนกับแท็กซี่ค่ะ
ก็ชนเข้าจริงเฉียวชนยังไม่พอหนีด้วยนะคะ
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แท็กซี่เขาไม่ยอมค่ะเขาขับตามมา
สุดท้ายก็จอดลงไปเจรจากันและผู้โดยสารก็เลยตกลงปลงใจกันว่า
ลงเถอะค่ะไม่นั่งแล้วคันนี้ลงไปขึ้นคันอื่นลงไปนั่งอย่างอื่นดีกว่า
ดูทรงแล้วเนี่ยกลัวจะไม่ถึงบ้านกันนะคะ
แล้วระหว่างทางอย่างเงี้ย คนขับรถโดยสารอะ

ก็เบรกกระทันหันหลายรอบมาก
จนมีผู้โดยสารอีกคนหนึ่งอะค่ะ เขา
ก็เดินไปเตือน แต่ว่าพูดดีดีนะคะแล้ว
คนขับรถเมย์เขาก็ทำท่าทีไม่พอใจ แล้วก็
เหมือนจะมีปัญหากันนะคะก็ลุกจากที่นั่งมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาไล่ที่
พี่คนนั้นให้ลงจากรถไปค่ะท่าทางคือเหมือนคนเมาเลยค่ะ
แล้วก็พูดคำหยาบด่าพี่ผู้โดยสารคนนั้นด้วย
พอไล่เขาลงไปแล้วอย่างเงี้ย เขาก็ขับรถเร็วมาก
จนถึง แยกไฟแดงใหญ่ๆตรง ที่จะเข้ารามคำแหงอะค่ะ
ตรงฟุตแลนด์นะคะ เขาก็ เบรกรถไม่ทันแล้วก็ไปเฉียวกับรถแท็กซี่ค่ะ
รู้สึกไม่ไม่ปลอดภัยแล้วก็ไม่โอเคกับการกระทำเพราะว่า เขาก็ดื่มบน
เราเห็นเขาดื่มสุราบนรถเลย
กระเป๋ารถเมย์เขาบอกอะค่ะว่า ถ้าดื่มถ้าดื่มแล้วเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องดื่มแล้วสักพัก
กระเป๋ารถเมย์ก็บอกว่าพอแล้วไม่ต้องดื่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ชัดเจนนะขนาดกระเป๋ารถเมย์ต้องบอกพอแล้วไม่ต้องดื่มแล้ว
นี่คือดื่มเวลาขับเลยนะคะเนี่ย
ทีนี้แน่นอนคลิปนี้เผยแพร่ออกไปชาวเน็ตก็เข้ามาวิภาควิจารณ์กันถล่มทลายแล้วค่ะ
ทวงถามถึงหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเลยว่าใครจะออกมารับผิดชอบเรื่องนี้
มันต้องมีคนออกมามีมาตรการอะไรหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะก็เป็นกรมการขนส่งทางบกนี่แหละที่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้
โดยบอกว่าตรวจสอบเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
รถคันที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถปรับอากาศร่วมบริการขอสมก.
หมายเลขทะเบียน หนึ่งสี่ หนึ่งแปดแปดห้า กรุงเทพมหานคร สายที่ สี่สิบ
เส้นทางสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพตลิ่งชันขีดลำสาลีนะคะ
มีคนขับรถก็คือนายสรรยวบุตร
ตอนนี้นายสรรคนนี้ถูกควบคุมตัวอยู่ที่สถานีตำรวจนครบานคลองตันนะคะ
ข้อหาคือเสพสุราขณะปฏิบัติหน้าที่ผู้ขับรถ
เฉียวชนรถผู้อื่นเสียหายและไม่หยุดช่วยเหลือหรือแสดงตัวค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนฝากขังต่อสารไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
รวมถึงขอสมกเองบอกว่าเตรียมที่จะเรียกเจ้าของรถให้ชี้แจงข้อเท็จจริงแล้ว
และพิจารณาโทษตามความผิดตามพระราชบัญญัติการขนส่งทางบก
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในวันอังคารที่จะถึงนี้ค่ะ
หนักเลยแค่เมาแล้วขับก็แย่แล้ว
นี่ดื่มไปด้วย ขับไปด้วยโอ้โหดื่มไปด้วย